ตอนนี้นะคะเมืองไทยบ้านเราเนี่ยค่ะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของซุปตาเกาหลีไปแล้วนะคะ
มาเมืองไทยเราไม่เว้นแต่ละวันจริงๆค่ะ แล้ว แต่ละคนปังๆทั้งนั้นค่ะ ใช่ ค่ะ
คอนเสิร์ตที่เมืองไทยห้ารอบนะคะกับการแสดงที่แบบว่าจัดเต็มจริงไปเลยค่ะคุณผู้ชม
ไม่ว่าจะเป็นที่ ก รุงเทพ สาม วัน แล้วที่ขอนแก่นอีก สอง วัน Pack, are you ready?
เรียกได้ว่าเหล่าอากาเซ่หายคิดถึงแน่นอนค่ะในวันแถลงข่าว
น่ารักและเป็นกันเองกับสื่อไทยมาก ขอเซลฟี่กับนักข่าวเนี่ยดูตามภาพเลยนะคะ
แถมยังบอกด้วยนะคะว่าอากาศเมืองไทยนี่ร้อนแล้วนะ แต่เชื่อว่าอุณหภูมิความฮอตของตัวเอง ร้อนแซงอากาศแน่ๆ
แล้วดูจากแฟชั่นเซ็ตที่ถ่ายล่าสุดนะคะ ก็น่าจะยืนยันได้ดีค่ะดิฉันตาตึงใจ มาก รูปนี้ ฉันกดไลค์
ความเผ็ดของน้องมาร์คเนี่ยค่ะสุดยอดจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้เผ็ดแค่เรื่องการทำงานเท่านั้นค่ะ
ค่ะ อาหารก็ ยัง ชอบรส เผ็ดด้วย นะคะ ยิ่ งถ้าได้ไปขอนแก่น ค่ะ เจ้าตั ว ตั้งใจจะไป ลองทาน ส้ มตำที่ นู่นด้วย ค่ะThe fans been? I think it's been good. Um, you know, they always been asking me for อืม

จะเพิ่งมาเล่นคอนเสิร์ตช่วงสงกรานแต่ก็บอกคิดถึงแฟนๆพร้อมกับอะไรจ๊ะโชว์ลีลามวยไทยสุดเป๊ะนี่ปิดท้ายที่หนุ่มแบ็คฮยอนค่ะ
ไม่ได้มาเมืองไทยนานถึงสี่ปีครั้งนี้บอกเลยว่าแฮปปี้สุดเพราะได้กลับมาเล่นคอนเสิร์ตให้แฟนๆได้ดูในวันเกิดตัวเองก็คือเมื่อวานนี้
ซึ่งในงานแถลงข่าวแฟนคลับก็ได้พร้อมใจกัน
ร้องเพลงฉลองวันเกิดอายุครบ สามสิบสอง ปี
ให้แบ็คฮยอนด้วยนะคะทำเอาเจ้าตัวปลื้มสุดๆเลย

คิมซอนโฮหรือว่าหัวหน้าฮงของสาวกลับมาเมืองไทยอีกครั้ง
ครั้งนี้นะเจ้าตัวมาในฐานะพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มค่ะ
ก่อนที่จะถึงกิจกรรมแฟนมิตติ้งค่ะ
หนุ่มคิมซอนโฮก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์

ซึ่งเจ้าตัวฝึกพูดแนะนำเป็นภาษาไทยมาอย่างดีค่ะ
พร้อมกับฝากขอบคุณแฟนที่ให้การต้อนรับอบอุ่นเสมอ
แล้วก็อ้อนแฟนด้วยว่าอยากจะมีโอกาสกลับมาหาแฟนชาวไทย

น่ารักมาก มัดรวมกันมาเลยค่ะ